คลิปนี้เห็นรู้สึกว่าถกเถียงกันเยอะเหมือนกันในโลกโซเชียลนะคะคนวิจารณ์กันเยอะค่ะ
เพราะว่ามันขาดนานเกินสมมุติถ้าขาดส่งสักสองเดือนแล้วส่งต่อเนี่ย
คุณยังใช้รถต่อได้ แต่ถ้าเกินสามเดือนขึ้นไปนี่คุณโดนยึดรถนะคะ อืม
ใช่พอเขามาเจอเสร็จปุ๊บคุณเห็นเทปกาวที่เขาแปะไว้ไหม
ตรงมือจับอะเออคืออันนี้เขาแปะเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าห้ามเคลื่อนย้ายไง
พอมาแปะเสร็จปุ๊บอยู่อยู่เอ้าข้างคุณอะ ไม่รู้ว่าเจ้าของรถไหม
แต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านเดินถือปืนขึ้นลำออกมาเลย
แล้วก็ชูไปบอกว่าไม่หลบกูยิง อ้าวคุณลองดูคลิป เฮ้ย
แบบมีปัญหาเจอได้ เข้าบ้าน
นี่ค่ะขู่เสร็จปุ๊บขับออกไปเลยอะ ครับ
ขับรถคันนี้ออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
ติดไฟแนนซ์มาเป็นปีแต่โดนเอาปืนขู่กลับซะงั้น
เหตุเกิดที่ซอยเพชรกะเสมเจ็ดสิบห้าพื้นที่สอนอหนองแขมค่ะ
เราไปไล่ตามหากล้องวงจรปิดนะคิงว่าคันนี้ขับไปไหน
ขับไปตามถนนเพชรกะเสมนะคะ
ออกไปทางเส้นพุทธมนตรสายสามตอนประมาณบ่ายโมงสี่สิบนาทีเห็นไหม
คุณเห็นเทปกาวป่ะ เทปกาวยังแปะอยู่เลยตรงประตูหลัง เอาไปทั้งเทปกาวด้วย
ประตูหลังฝั่งที่นั่งข้างคนขับทางซ้ายอะ คุยกับคุณสมบูรณ์แล้วก็คุณลักษิกานะคะ
สิงหาคมบ่ายโมงครึ่งเขาไปยึดรถตามคำสั่งของบริษัทและคำสั่งศาลไปกับเจ้าหน้าที่ผู้หญิงก็คือคุณลักขิกานี่แหละนะพอเจอรถปุ๊บคุณสมบูรณ์บอกผมก็เอาเทปกาวแปะไว้เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้าย
แล้วก็ป้องกันทรัพย์สินศูนย์หายก็เป็นมาตรการปกติ ทีนี้ระหว่างที่รอรถมายก อืม
ผู้ชายในคลิปก็ออกมาจากบ้านเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง
ชักปืนเล็งมาที่ผมแล้วก็พูดบอกไม่หลบกูยิง
มาทำอาเฮียอะไรกับรถกู อ่า อ๋อขึ้นขึ้นคำหยาบด้วย
เขาบอกคุณผมทำงานนี้มาสิบสองปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ
ครับ มันมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า เพราะหนึ่งคนก่อเหตุไม่ใช่บุคคล
ครอบครองรถตามเอกสารคำสั่งสารและสองที่อยู่ที่ไปเจอรถอะ
ก็ไม่ตรงกับในเอกสารด้วย
ระหว่างเนี้ยไม่หลบกูยิง ผมก็ยืนยืนหันหน้าอยู่ อยู่คือซีนรถหมดแล้วคือเรารอรอรถยกมา คือระหว่างเนี้ยคือเรา เราซีนไปเกือบชั่วโมงนะครับ ก็ยืนรอว่าลูกค้าจะมาไหมหรือใครจะมาในการเจรจาไหมว่าเราจะได้แจ้งได้ได้ให้เขาทราตอนนั้นเราทำอะไรอยู่เรากำลังอ๋อ ครับ บว่า
เรามาตามหน้าศาลนะเพื่อนำรถกลับ
นี่หลังเกิดเหตุเนี่ยเขาไปแจ้งความกันแล้วด้วยนะคะ

แต่สองสิงหาคมจนถึงวันนี้เนี่ยสิบเก้าสิงหาคมเขาบอก
ผ่านมาสิบเจ็ดวันคดีมันไม่คืบหน้าเลย

ก็เลยมาร้องเรียนกับคุณพีโรจนดารา
หรือที่รู้จักกันในชื่อเฮียจิ๋วอดีตผู้สมัครสอสอเขตบางแคพักไทยสร้างไทย
ค่ะเพราะรู้สึกว่าคดีมันไม่คืบ
ทีนี้จากข้อมูลนะคะรถสีแดงคันนี้ฟอร์ดมัสแตงคันนี้ค่ะ
ขาดส่งมาสี่เดือนจนมีการฟ้องร้องรอพิจารณาคดีหลายเดือน
จนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมา แปด มีนาคมอะค่ะ
ศาลจังหวัดปัตตานีมีคำสั่งให้ธนาคารยึดรถกลับมาได้
ถ้าเจ้าของรถอยากจะถ่ายถอนรถคันนี้ออกมาจากธนาคาร
ก็ต้องใช้เงิน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมาถ่ายถอน
ทีนี้นายพีหรือว่าเฮียจิ๋วอดีตผู้สมัครสอสอเขตบางแคพักไทยสร้างไทย
ก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยประสานไปยังสอนอนองแขมแล้ว
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วแต่ยังตามจับตัวไม่ได้
แต่พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะเรียกผู้เสียหาย
ก็คือคุณสมบูรณ์กับคุณลักษิกาเนี่ยไปให้ปากคำอีกครั้งนึง
แล้วก็จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุให้มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งกับเฮียจิ๋วเนี่ยแหละนะคะอดีตผู้สมัครของไทยสร้างไทยอะเนาะ

ไปสอบถามหาเจ้าของรถมัสแตงเพราะว่าเป็นจุดที่รถมัสแตงมาจอด
บ้านที่เห็นคุณสมบูรณ์คุณลักษิกาไปแปะเทปอะ
แต่คนในบ้านที่เป็นเด็กอะค่ะบอกว่า พ่อไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า

งั้นก็ต้องตามที่สอนอนหนองแขมนั่นแหละค่ะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วแต่ยังจับไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ผู้เสียหายมาให้ปากคำอีกครั้งก่อนจะออกหมายเรียก